ถามตรงๆเข้าพื้นที่อำเภอนพิตำ
จุดที่สาหัสที่สุดของนครศรีธรรมราช
พบดินสไลด์มีอยู่ทั่วทั้งอำเภอ

คืนนี้ สิบเก้านาฬิกา